ลืมติดตามนะครับเรื่องราวของการแข่งขันอาเซียนคลับ

ทีมไทยจะลงสนามนัดที่สองพบกับอินโดนีเซีย
เมื่อวานครับมิรวรรณรายวัชหัวหน้าผู้ฝึกศรทีมชาติไทย
ก็บอกนะครับว่าถึงแม้จะขาดผู้เล่นตัวหลัก
แต่ก็มั่นใจว่าจะเดินหน้าเอาชนะอินโดนีเซียได้ครับ
ในงานแถลงข่าวเมื่อวานนะครับ ทีมไทยกับอินโดนีเซียนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อโดยมิรวันรายวัชก็บอกนะครับว่าเกมการแข่งขันในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ก็มีการเตรียมความพร้อมที่ค่อนข้างจะราบรื่นแม้ว่าจะขาดนักเตะตัวหลักอย่างเบเรียลทอมที่ต้องถอนตัวไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บแต่ทุกคนพร้อมที่จะทำหน้าที่ทดแทน แล้วก็เกมนี้ครับไม่ได้จับตายผู้เล่นของอินโดนีเซียเป็นพิเศษแต่ให้นักเตะเล่นไปตามแท็กติก
วางไว้ครับ แต่ช่วงเย็นนั้นรายวัชก็พาลูกทีมนั้นลงฝึกซ้อมโดยเน้นทบทวนแท็กติกทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักโดยได้มิก้าชูนวลศรีฟิตกลับมาซึ่งการซ้อมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงส่วนธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับบอกว่าในช่วงแปดวันที่ผ่านมาทีมโค้ชนั้นก็ได้ติวเข้มส่วนที่บกพร่องและมั่นใจว่า

โดยในอาเซียนครับทีมไทยยังไม่เคยแพ้ทีมชาติอินโดนีเซียในบ้านของตัวเองแม้แต่ครั้งเดียวครับ

ได้ประตูจาก จอร์จินิโอไวนาดุมตามด้วยเมมฟิสเดปายนะครับยิงจุดโทษในช่วงทดเจ็บครับ